สิบแปดนาฬิกาห้านาทีครับชี้ชะตาผู้ว่ามหานคร
โอ้โห จะมาถึงผมอยู่แล้วครับพี่อุ๋ย วิ่งนำมาเลย
นึกว่ากีฬาซีเกม โอ้โหนี่ฮะ ตอนนี้ได้คะแนนไปแล้ว ครับ
ณขณะนี้เนี่ยตอนนี้นับไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ใช่ค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนนคุณชัชชาติ นี่นะฮะ ค่ะ
อันดับสองที่มาเนี่ย ไหน ดูหน่อย นู่นเลย เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งครับ
ลู่ซ้ายสุดคุณวิโรจน์ หมายเลขหนึ่งจากก้าวไกล ครับ ค่ะอืม
อาจารย์สองหมื่นห้า คือทำไมคะแนนมันต่างกันอยู่เยอะ ใช่ครับ
พอสมควรโอ้โหเยอะมากนะ คุณสุชัชวีนะครับ ใช่ครับ
หมายเลขสี่จากประชาธิปัตย์นี่สองหมื่นสามโอ้โหแสนสองกับสองหมื่น
สองหมื่นห้าอันดับหนึ่งอันดับสอง นับไปแล้วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม
ห่างกัน ห้า เท่าตัว สอง สาม สี่ ก็ ชิงกันหนักหน่อยแต่ตาม ที่หนึ่งเนี่ย ค่ะ
ถ้าณเวลานี้ต้องออกแรงอีกเยอะนะครับ คือตำแหน่งผู้ว่ากทมมีคนเดียว
ใช่ไหมอ่าตอนนี้นับไปแล้วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
คุณผู้ชมครับก็คะแนนก็เริ่มมาเรื่อยแล้วถ้าดูที่หน้าจอของเราได้นะครับ
ทางไทยรัฐทีวี รายเขตก็อยู่ด้านล่าง เผื่อใครต้องการดูเขตไหนคะแนนไปเท่าไหร่อะไรยังไง
แล้วก็รวมอยู่ด้านบนทางขวามือของหน้าจอของท่าน ครับ ใช่ค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวไปดู
เขตใหญ่พื้นที่ใหญ่หน่อยดีไหมครับ ดีฮะ
คลองเตยหน่อยไหมฮะ อ่าคลองเตยนี่ เอาหูคลองเตย
ไปหลายรอบมาก บอกว่า ทำอะไร ไว้ให้เยอะ ใช่ฮะ สี่ห้าครั้ง ที่ลงพื้นที่ หาเสียง

ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเยอะครับ
คือในพื้นที่คลองเตยเนี่ยมีคนอยู่สักประมาณ
แต่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเยอะ เจ็ดหมื่นสาม

คนที่มาอันดับที่หนึ่งก็คือคุณชัชชาตินะฮะ

ลำดับที่สอง พลตำรวจเอกอัศวินนะครับห้าร้อยสามสิบเจ็ดคะแนน
แล้วก็ลำดับที่สามนะครับคุณวิโรจน์สี่ร้อยสามสิบสี่คะแนน
และลำดับที่สี่ นาวากาตรีสิทธานะครับสองร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนนนะฮะ
คุณสิทธานี่อดีตสสคลองเตยสองสมัยนะฮะ
ใช่ครับปีสี่สี่กับสี่แปด

นี่คือเราเรียงหน้าจอนี้คือตามหมายเลขผู้สมัครนะครับทุกผู้ชมครับ

อยากไปดูเขตที่มีคนมีสิทธิ์เลือกตั้งเยอะไปเขตสายใหม่หน่อย

เยอะที่สุดค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันแปดสิบสอง คน
จริงก็เป็นฐานเสียงของพักเพื่อไทยนะคะ

สายไหมตอนนี้ก็คุณชัดชาตินำมา สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน

แต่ว่าอันดับหนึ่งก็ทิ้งห่างเยอะนะคะอาจารย์สมชัยค่ะ

นี่นับไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ

สัมพันธวงศ์นี่ไปกันทุกคน

สัมพันธวงศ์นี่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
คือแม้ว่าจะเป็นเขตที่เล็ก

มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคน

เป็นย่านการค้าของคนไทยเชื้อสายจีน
เยาวราชชัยหน้าทาวน์
ตอนนี้นะครับคะแนนนับไปแล้ว
คุณชัดชาติเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดนะ
คุณสุชัชวีนี่ประชาธิปัตย์สองร้อยหก
ก็ถือว่าแม่เป็นพื้นที่เก่าแก่
ของทางประชาธิปัตย์เขานะฮะพี่อุ๋ย

พลังประชารัฐเขาเขาได้ไป
ครับอ่านี่นะฮะมีคุณวิโรธนี่
ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสามพลตำรวจเอกอัศวินหนึ่งร้อยเก้าคะแนน อืม
มีเขตไหนต่อครับ บางขุนเทียนใช่ไหมคะ
บางขุนเทียนฝั่งทน
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คน
คนเยอะการค้าการขายอุตสาหกรรม

การท่องเที่ยวเชิงนิเวศเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ครับ
คราวที่แล้วตอนเลือกตั้งผู้ว่ากอทม
เนี่ยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ชนะไป ที่พื้นที่ตรงนี้อืม

บางขุนเทียนเนี่ยผู้ว่ากอทมที่เขาสมัครกันเขาก็
ตอนที่หาเสียงจะไปคุยกันเรื่องน้ำทะเลหนุนสูง ใช่
อะไรพวกนั้นนะฮะครับนี่

ผมตั้งข้อสังเกต ในคะแนนรวมนิดหนึ่งนะครับ ว่าอย่างไรครับอาจารย์
ที่บอกว่าคะแนนรวมนับแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ถ้าตัวเลข ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้จริงนะครับ
คุณเอาคะแนนเบอร์แปดเนี่ย
คูณได้ สี่ เท่าเข้าไป เพราะว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือ หนึ่ง ใน สี่ ใช่ไหม

คุณชัชชาติตอนนี้แสนสามนะฮะ
เท่าของตัวเลขนี้เนี่ยมันก็แค่หกแสนคะแนนเอง

คนกรุงเทพคราวนี้มาใช้สิทธิ์กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับค่ะ
ตัวเลข ยี่สิบห้า อาจจะไม่ใช่อาจจะอาจจะไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ
ถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยที่หนึ่งได้แค่หกแสนเอง
ถูกไหมฮะคือคือคูณสี่

คือดูแล้วคะแนนของคุณชาติชาติน่าจะมากกว่านี้
น่าจะมากกว่านี้ ถ้าเป็นของทุกคนด้วยนั่นแหละ
ของทุกคนด้วยนั่นแหละถ้าเกิดนับไปแล้วยี่สิบห้า
ซึ่งถ้ามองสัดส่วนของคะแนนคุณชัชชาติที่นำทิ้งขนาดนี้เนี่ย
ผมเข้าใจว่าดีไม่ดีเนี่ยคะแนนของคุณชัชชาติคนเดียวเนี่ยจะรวม
คนที่เหลือเนี่ยรวมกันไม่เท่าแกด้วยซ้ำ
ก็คือหมายความว่าอาจจะเกินหรืออาจตีว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคะแนนทั้งหมด
นะ แต่ถ้าตามโพลก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ใช่ครับ
ถ้าตามโพลอย่างนิด้าโพลที่ออกมาใช่ไหม
คุณชัดชาติก็ ห้าสิบจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ใช่ไหม
ครับซึ่งคนกรุงเทพเนี่ยมีสิทธิ์เลือกตั้ง สี่จุดสี่ ล้านคน นะฮะ ครับ
สมมุติว่ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ถ้าตีว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ก็คือ สองจุดสอง ล้าน สองจุด สอง ล้านเนี่ยถ้าแบ่งให้คุณชัชชาติสอง ล้านสอง
ครึ่งหนึ่งคนเดียวเนี่ยมันก็ต้องเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านละ อืม
ใช่ไหมครับก็เลยเลยคิดว่าตั้งข้อสังเกตว่า
ตัวเลข ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังอาจจะยังไม่ไม่ค่อยถูกต้องนักนะครับ

คะแนนคงจะไหลมาเรื่อยเดี๋ยวเราเราค่อยดูกันไปเรื่อยนะครับ